ฟ้าฝนเป็นใจส่งสายฝนลงมาฉโลมจิตใจ
ให้ประเทศไทยของเราหายร้อน
ถูกต้องแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนบอกว่า
เฮ้ยเขายังชั่วหน่อยเพราะร้อนมานานไง
ใช่ไหมนะคะพออากาศมันเปลี่ยน
บางพื้นที่อากาศมันก็เลยแบบรู้สึกดี
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนืออย่างบ้านคุณชนะพิสุนุโลกเนี่ยคุณผู้ชม
ที่เที่ยวเยอะป่าไม้ก็เยอะเหมือนกัน
และยามเช้าแบบนี้ก็จะมีหมอกปกคลุมหน้าทึบเลยนะคะ
เป็นภาพที่สวยงามที่อยากให้คุณผู้ชมได้ชมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม
จางและควันคลายจนบางทีไม่อยาก
ดูอยากจะถามดูว่าจะเป็นที่บอกกัน อย่าร้องเลยดีกว่า แหมกำลังแบบว่า

แต่เพลงนี้ถ้าใครเห็นภาพนี้ก็คงจะต้องร้องเหมือนคุณชนะนี่แหละนะคะ
มันเป็นหมอกจริงนะไม่ใช่ควัน

ปกคลุมอยู่ทั่วพื้นที่บริเวณโครงการพัฒนาป่าไม้
ตามแนวพระราชดำริอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ซึ่งก็อยู่ที่ตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ

อากาศมันเย็นอุณหภูมิลดลงสิบแปดถึงยี่สิบองศาเลยนะ

คือต่ำกว่าแอร์ในห้องที่เราแนะนำให้เปิดอะค่ะ ใช่
เพราะว่าอะไรคือก่อนหน้านี้ช่วงที่ผ่านมาฝนตกไงคะ
ฝนตกมันก็เย็นมันก็ชื้นทำให้ไปไปพักความร้อน
ร้อนกับชื้นเจอกันก็กลายเป็นหมอกกลายเป็นฝน
ก็เลยได้เห็นภาพที่สวยงามแบบนี้นะคะ
เรียกว่าผาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ
ก็คือบริเวณหน้าผาพบรัก อีกชื่อหนึ่งก็คือผาสลัดรัก

แต่ชื่อนี้ชอบมากเลยค่ะภารักยืนยง

คงกระพันแน่นอนนะทั้งสามผาในยอดฮิตยอดนิยมวิวสวยทุกที่เลยนะคะ
บอกเลยว่าถ้าได้มายืนชมวิวท่ามกลางหมอกแบบนี้
เป็นใครก็ต้องแฮปปี้แน่นอน
แต่เท่านี้ไม่พอคุณชนะคุณผู้ชม

จากความสวยงามบนวิวของผาแล้วนะ
คุณยังได้ชมความสวยงามของดอกกล้วยไม้นานาพันธุ์ นี่
แบบนี้ยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะ
ที่เป็นกล้วยไม้ดอกเล็กเป็นช่อแบบนี้ค่ะ
เขาปลูกเอาไว้ที่โครงการแห่งนี้แหละค่ะ
ก็ถือว่าทำให้เราได้รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจ
เห็นดอกไม้สวยสูดอากาศบนสุดก็รู้สึกสดชื่นนะคะ

ใครที่แพลนจะไปเที่ยวช่วงสงกราน
ยังคงแนะนำนะคะที่พิศนุโลกนะคะ
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าก็สามารถไปได้เหมือนกัน
ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ไปก่อนเพื่อการเตรียมความพร้อมก็ได้ค่ะ
ไปจังหวัดพิศนุโลกรับรองติดอกติดใจอย่างแน่นอนนะจ๊ะ